แห่แชร์เพลงนะจ๊ะจุดจุดจุด สี่ ซิงเกิ้ลใหม่พรจันทพร
รงงใช่ไหมบางคนพรจันทพรคือใครอันนี้ฉันร้องให้ฟัง
ปูหนีบอีปีอีปีอีปีอีปีเจ็บหลายนั่นแหละค่ะ
เจ้าของซิงเกิ้ลนั้นแหละค่ะปูนิบอิปินะคะนี่ ยี่สิบแปด ล้าน
วิวนะจ๊ะ ยี่สิบแปด ล้านวิวอายุเธอ ยี่สิบสอง ปีเท่านั้นนะคะครับ
แล้วปรากฏว่าซิงเกิ้ลใหม่คุณผู้ชมอะชื่อเพลงอะ
ดิฉันเชื่อว่าหลายคนอ่านแล้วแหละน่าจะ สินะคะ
จะบอกว่ายังไม่ทันข้ามวัน ยี่สิบเอ็ด ชั่วโมงเท่านั้นคนไปดูแล้ว ห้าแสนเจ็ดหมื่น คน
เพลงต่อไปนี้ ใช่ค่ะเพลงต่อไปนี้ที่จะให้ฟังเชิญค่ะ คืนเดียวเองเหรอ

หลุดหัวเราะด้วยหลุดยิ้มหลุดหัวเราะค่ะท่อนฮุกเลยน่าจะอืมสิ
ทนอีกทีก็ไม่ไหวนั่นแหละค่ะหัวเราะเลย
คือวลีนี้ต้องยอมรับเลยนะคะว่ามันเป็นวลีเด็ดของลุงตู่
พลเอกประยุทธ์จันโอชาคำว่านะจ๊ะนะจ๊ะไงทีนี้เนี่ย
คือหลายคนเข้าไปฟังแล้วก็ไปคอมเมนต์นะคะแหม
เพลงทันกระแสดีจังเลยนะจ๊ะมีคำว่านะจ๊ะในท่อนนี้ด้วย
ผมว่าเขาไม่หลุดแล้วล่ะดูท่าตกใจกับท่า ยิ้มออกมา
น่าจะพ่อสิ เออนี่แหละค่ะคุณผู้ชม
เข้าไปฟังเพลงนี้แล้วอย่างที่บอกไปค่ะ ยี่สิบเอ็ด ชั่วโมง
ห้าแสนเจ็ดหมื่น วิวแล้วนะคะเพลงนี้ถูกปล่อยมายังไม่ทันข้ามวันเลยนะจ๊ะ
หลายคนบอกว่าแหมมันทันกระแสดีจริงเลย
เป็นเพลงที่รู้สึกว่าปลุกใจทันสมัยมาก
บางคนถึงขั้นว่าเป็นภาษาอีสานนะจ๊ะ
ถึงใจคักแดนเนเดอร์ในฉันภาษาใต้นะ
ยังไม่ค่อยคุ้นเคยนะคะไม่เป็นไรนะคะ
คนเข้าไปกดดูแล้วกว่า เจ็ดแสน ครั้งเรียกว่าพีคยิ่งกว่าเพลงปูนิบอิปิอีกนะ
เดี๋ยวรอดูนะคะว่าในเวลาที่เท่ากันเนี่ย
คือยอดเพลงยอดวิวเพลงนี้จะพุ่งไปเท่าไหร่นะคะ
เล่าให้ฟังแบบนี้ถ้าเกิดว่าใครยังไม่ได้ฟังนะคะ
จริงแล้วเนื้อหาเพลงนี้เนี่ยมันไม่ได้เกี่ยวข้องกับการเมืองใดนะคะ
แต่เป็นเพลงที่สื่อถึงคนรักที่ไม่รู้จักเปลี่ยนแปลงตัวเอง
ขอเวลาแล้วขอเวลาอีกแก้ตัวไปวันอยู่กันมาก็หลายปีแล้วไม่มีอะไรดีสักอย่าง
ถ้าอย่างนั้นก็เลิกกันเถอะนะจ๊ะ
เนื้อหาเพลงประมาณนี้ไม่เกี่ยวอะไรกับการเมือง
ถ้าใครจะไปโยงการเมืองก็สุดแล้วแต่ท่านนะคะ
แต่บางคนก็ไม่ไหวเอาไปโยงกับการเมือง
บางคนก็คอมเมนต์ลักษณะคือแซวบอกว่า
ลุงข้างบ้านมีสะดุ้งนะจ๊ะ
บางคนบอกว่าเพลงนี้โดนใจคนไทยทั้งประเทศแน่นอนนะคะ
ฉันย้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับคุณพรจันทพรหรือว่าสาวพรเนี่ย
เป็นศิลปินลูกทุ่งหน้าใหม่วัยยี่สิบสองปี
แจ้งเกิดในวงการบันเทิงกับเพลงปูนิบอิปิ
แต่ว่าเวลาร้องนี่ออกเสียงอีปินะคะ นะคะ ใช่ครับ
เพลงดังที่มีคนดูมากกว่า ยี่สิบแปด ล้านวิวนะจ๊ะ
นอกจากนี้ยังมีอีกหลายเพลงเลยนะคะที่ดังไม่แพ้กัน

คนละลุคกันเลย คนละลุคเลยนะคะ

คิดไปไกลแล้ว ส่วนตัวเข้าใจผิดยอมรับว่าเข้าใจผิด